เหตุการณ์ที่สมุทรสาครคืนวันที่เก้ากรกฎาคมนะคะ
แต่ว่ามันมีประเด็นที่จะต้องมาอธิบายกันเพิ่มเติมเยอะ
คือภาพจากเหตุการณ์นี้จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงนะคะ
เดินข้ามถนนไปมาแล้วเธอเดินเหมือนเซไปเซมาค่ะ
รถหลายคันพยายามจะหลบ หลายคันหลบพ้น แต่บางคันหลบไม่พ้น ค่ะ อืม
นี่เห็นไหมคะมีรถจักรยานยนต์พุ่งมาชนผู้หญิงคนนี้
แล้วเดี๋ยวสักพักนึงจะเห็นว่ามีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์กลับรถมาแล้วก็มาช่วย
อันนี้ตอนเฉียว นี่เธอล้มไปนะคะตอนแรกคือบาดเจ็บนะคะอา ค่ะ
แล้วก็จะมีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์กลับมา มาช่วยเธอ นี่ค่ะ นี่
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูโอ้โหความเคราะห์ร้ายนะคะ
จังหวะที่นี่ลงไปช่วยนะมีกระบะขับมา
กลายเป็นว่ากระบะคันนี้ชนทั้งคู่
ชนทั้งคู่แบบนี้แล้วทับลากไปเลยโอ้โห
กลายเป็นเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะมิ้นคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะ สิ่งที่ต้องมาอธิบายเพิ่มก็คือตอนแรกหลายคนเห็นคลิปนี้
สงสัยเอ๊ะผู้ชายที่ไปช่วยผู้หญิงอะ
หลายคนเขาเห็นแล้วเขาบอกว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่ากับผู้หญิง

แล้วก็แบบเนี่ยสุดท้ายโดนรถชนเสียชีวิตทั้งคู่

เสียชีวิตแล้วยังจะโดนต่อว่าอีก

ผู้ชายที่วนรถจักรยานยนต์ไปช่วยคือเขาเป็นพลเมืองดีนะคุณผู้ชม
เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเขาเป็นพลเมืองดีไปช่วย
กลายเป็นโดนรถชนเสียชีวิตไปด้วยนะคะ
คือฝ่ายหญิงที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาวกันนิกามีปิ่นอายุสามสิบห้าค่ะ
เป็นนักร้องคาราโอเกะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับที่เกิดเหตุ
ฝ่ายชายนะคะเป็นพลเมืองดีค่ะ
นายนัทพลพุทธาหอมอายุ
ทำงานร้านอาหารในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะสุดท้ายคือเคราะห์ร้ายเสียชีวิตทั้งคู่
รถกระบะที่มาชนเนี่ยเป็นดีแม็กยกสูงสีบรอนเทานะคะ
ครอบครัวของนางสาวกันนิกาจัดพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้ว
ที่วัดนครชื่นชุ่มส่วนร่างของนายนัทพลครอบครัว
นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดสุรินทร์บ้านเกิดค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับคุณพ่อของนายนัทพลซึ่งเป็นพลเมืองดี
มนเทียนพุทธาหอมพ่อบอกว่าก็เพิ่งจะชาปนกิจลูกชายไปเมื่อช่วงบ่าย
ตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นที่คลิปภาพมันเห็นชัด
และสามารถยืนยันได้ว่าลูกชายพ่อไม่ใช่ทะเลาะกับแฟนสาว
แล้วทำให้เสียชีวิตกันทั้งคู่นะ ลูกชายพ่อคือพลเมืองดีนะ
เพราะก่อนหน้านี้ชาวเน็ตวิจารณ์เยอะเลยครอบครัวใจสลายมาก
ทั้งที่ลูกชายมาช่วยคนมาทำความดีกลับกลายเป็นถูกต่อว่าค่ะ
ผมเสียใจที่สุดคือว่าออกมาบอกลูกผมสมควรตายแล้วจังสันจังสี่มันมันที่จริงภาพ ท่านบ่แม่นครับบ่แม่นความจริงครับ ครับความจริงที่น้องไปซอยเหลือเสียใจสุดๆครับหัวใจคือมันบ่มีหยังที่จะนั่นได้ครับถ้าเป็นคำพูดของลูกชายแต่ผมตอบแทนได้ลูกผมก็คือจะพูดว่า พี่พี่เป็นไรมากไหมหนูขอโทษ
เพราะว่าลูกผมจะพูดแบบนี้ตลอดเลยครับผม
คือเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมดูในคลิปภาพมันเกิดขึ้นที่ปากซอยพุทธสาครสี่นะคะกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ตำรวจสพกระทุ่มแบนก็เลยบอกว่าล่าสุดเนี่ยค่ะคนขับรถกระบะเขามอบตัวแล้ว
ตำรวจยึดรถเอาไว้ตรวจสอบคนขับรถกระบะอ้างว่าช่วงเกิดเหตุฝนตก
มองไม่เห็นไม่เห็นจริงว่ามีคนอยู่กลางถนน
ตอนนั้นรู้ว่าชนแต่ไม่รู้ว่าชนอะไรไม่รู้ว่าชนคน
ก็เลยไม่จอดลงไปดูเนี่ยค่ะคนขับกระบะบอกแบบนี้
แล้วเขาก็บอกว่ารถเขาก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลยขับต่อไปเรื่อย
โอ้โหเขาบอกเขาไม่รู้ว่าชนคนแต่สองคนนะมิ้น
ใช่แล้วคือจังหวะไฟหน้าสาดเนี่ยเอา
ลากไปด้วยซ้ำเขาบอกเขาไม่รู้ค่ะ
นี่เขาบอกเขาเห็นข่าวก็เลยตัดสินใจมอบตัว
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพิ่มนะคะ
ตำรวจก็จะต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วค่ะ ค่ะ